ที่เชียงใหม่กันหน่อยกันละกันครับช่วงนี้เชียงใหม่น่าเป็นห่วงมากนะ
ฝุ่นเนี่ยถ้าฝนมาก็ดีขึ้น แต่ฝนมารอบนี้คือมาเยอะและมาแรงเกินไป
ไม่ใช่แค่ฝนเม็ดไงมาเป็นลูกเห็บเลยฮะตกห่าใหญ่เลยครับ
คือจะบอกว่าเข้าไปดูในโซเชียลคนที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
แต่ละคนพบเจอเหตุการณ์นี้แล้วถ่ายคลิปเอาไป ลงกันเยอะมากๆดิฉันไปดูมา ใช่
แล้วความเสียหายเกิดขึ้นเยอะมากอะ เดี๋ยวลองไล่คลิปดูไปเรื่อยๆเลยครับ ค่ะ
นี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นคุณดูลมฮะคุณดูลม

ใช่ครับเหมือนพายุเข้าเลยทั้งลมทั้งฝนและลูกเห็บฮะ
ยังมีความเสียหายอีกหลากหลายจุดครับ
ทั้งในตัวเมืองทั้งบนยอดดอยทั้งในหมู่บ้านมงค์ดอยปุย

สังกษีแผ่นเยิบเยิบเยิบอยู่แบบนั้นนี่

ร้านอาหงร้านอาหารที่อยู่ริมน้ำ

บอกว่าตอนนี้เชียงใหม่น่าเป็นห่วงและสงสารมาก
ฝุ่นไปก่อนหน้านี้ตอนนี้มาเจอพายุลูกเห็บครับ

ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุลมแรงฝนตกพายุลูกเห็บนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ไปเจาะดูที่ตำบลฟ้าห้ามกันหน่อยในตัวเมืองเชียงใหม่ ค่ะ

เทศบาลฟ้าห้ามเนี่ยตั้งศูนย์บัญชาการรับแจ้งความเสียหายเลยนะฮะ
เพราะว่าต้องเร่งบรรดาเร่งเยียวยา
ก็ประสานกำลังกันทุกหน่วยงานเลยฮะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันเก็บกวาดขยะเศษซากปรักหักพัง

ทางการเองเขาก็เร่งช่วยเหลือเยียวยาเป็นการด่วน
ครับ อยู่มาเกือบยี่สิบปีแล้วสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ครั้งแรก ไม่เคยเจอ นอนไปงั้นแหละเพราะมันไม่รู้จะไปนอน อันนี้รอบกี่ปีเนี่ยที่พายุถล่มขนาดนี้ ครั้งแรก
มันเปียกหมดเลยใช่ไหม

สิครับคุณขวัญ เนี่ยฮะโอ้พังหมดเลยอะ ของ
คือความเสียหายในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อำเภอ สิบเจ็ด ตำบลที่ได้รับผลกระทบ โอ้โห
ครัวเรือนที่เดือดร้อนประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดร้อยหลังคาเรือน
แล้วจะเร่งเยียวยาสำรวจความเสียหายต่อไป
ไม่ใช่แค่เชียงใหม่นะครับตอนบนของประเทศภาคเหนือ
เชียงรายก็เจอนะพอดีลูกเห็บเห็นว่ามีอีกหลายจังหวัดด้วย
การเกิดพายุลูกเห็บเพราะลูกเห็บแรงมาก
นี่นะฮะ เดี๋ยวลองดูภาพหน่อยครับ
เป็นภาพถ่ายจากบนเครื่องบิน
ให้ดูปฏิบัติการนี้ยิงสารฝนหลวงเพื่อสลาย
แทนที่จะเป็นลูกเห็บให้เป็นหยดน้ำฝน

นี่ถ่ายจากห้องนักบินกองทัพอากาศนะครับ

ปฏิบัติการยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บ
เพราะว่าความเสียหายมันรุนแรงมาก ค่ะ
ร่วมกันกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับ
ตอนนี้คือลุยในพื้นที่เชียงใหม่และภาคเหนือตอนบนนะฮะ
เพื่อสลายหยดน้ำแทนที่จะจับตัวเป็นลูกเห็บ
เป็นก้อนแข็งๆกลมๆ ก็ให้กลายเป็นเม็ดฝน ค่ะ
เป็นเม็ดเล็กๆตกลงมาแทนนะฮะ
ปฏิบัติการที่เราเห็นเนี่ยค่อนข้างอันตราย

เพราะว่าอะไรคือต้องยิงพลุเข้าไปในเมฆฝน
คือเสี่ยงกว่าการบินทั่วไปนะคุณขวัญคุณผู้ชมนะฮะ
นักบินปกติแล้วเขาจะต้องเลี่ยงไม่บินเข้าในเมฆฝน
แต่นี่คือบินเข้าหาบินพุ่งเข้าไป

ดังนั้นเป็นกำลังใจให้กับภารกิจในครั้งนี้
และส่งกำลังใจให้กับชาวเชียงใหม่และ ชาวเหนือทุกจังหวัด ค่ะ
ที่กำลังเผชิญกับพายุฝนลูกเห็บและลมแรงครับ